ต่อกันที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสนามบิน
คุณเคยไหมเคย

ทีลืมค่ะลืมและรีบจริง

พี่ผมลืมจริงแต่ว่าของสำคัญจริง

ยังไม่ได้ฉีดเลยสักหยดเดียว

แต่ก็เป็นตามไปกฎระเบียบของสนามบินเขา
ของเหลวเกินร้อยมิลห้ามขึ้นเครื่อง

ไม่ใช่กฎเฉพาะในประเทศไทยนะคะ
เรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นกับหลายคน
รวมทั้งอาจารย์ประมาณเลืองวัฒนวานิช
เป็นทนายความชื่อดังด้วยนะคะ
ได้เกิดเหตุการณ์ที่อาจารย์ประมาณนำของเหลว
บรรจุอยู่ในขวดสองขวดด้วยกัน

เขาเจอเขาเดาแน่เลยว่าต้องเกินร้อยเอ็มแอล
เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าขอโทษนะคะ
นี่กระเป๋าใครคะขออนุญาตตรวจค้นภายในหน่อยนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่อีกคนก็จะนำกระเป๋าไปไว้ที่โต๊ะ

ผู้มีประสบการณ์โต๊ะด้านหลังเจ้าหน้าที่
อันนี้คะอันนี้คะอาจารย์คะ
สองขวดด้วยกันนะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกบอกแล้วนะคะ
บอกเจ้าหน้าที่บอกว่า ขอเอาไปส่งข้างนอก
เอาไปฝากไว้ที่ร้านข้างนอกได้ไหมออกจากจุดนี้
เพื่อเพราะว่าอาจารย์เสียดายของทั้งสองขวดนี้นะคะ
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อนุญาตให้อาจารย์นั้น
เอาของเหลวสองขวดนี้ไปฝากไว้ที่ร้านข้างนอกนะคะ
อาจารย์ก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียค่ะ
ที่ไปเนี่ยนะที่ก่อนมาก่อนชีวิตเนี่ยผมถ่ายรูปไปดูให้หน่อยครับว่ามันหายหรือยัง ถ้าหายเนี่ยฝากส่งเขาบอกในแฟนเพจนะครับเขากำลังคิดอยู่ว่าให้ผมกลับกรุงเทพไปผมจะไปแจ้งความดีไหมครับว่าของผมวางอยู่เนี่ยของมันหายไป ให้ตำรวจตามหาดูว่าของอยู่ที่ใคร ของมันอยู่ที่คนนั้นคนนั้นไม่ผิดลักทรัพย์ก็ต้องรับของโจรเพราะผมไม่ได้ละทิ้งการครอบครอง อืม ปัญหาค่ะ
คืออาจารย์เขาบอกประมาณว่าห้ามนำของเหลวขึ้นไป
เขาก็อยากจะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวให้คนมาเอาหรือว่ายังไงก็ว่ากันไป

ก็เป็นของเหลวสองขวดด้วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม และ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปในโซเชียลมีเดียนะคะ
มีคนเข้ามาดูแล้วก็มาแสดงความคิดเห็น
ซึ่งแตกออกเป็นสองฝ่ายนะคะฝ่ายแรกเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วย
กับอาจารย์ประมาณมองว่าเจ้าหน้าที่สนามบินทำตามกฎระเบียบ
ซึ่งเป็นสากลทั่วโลกและหากเจ้าหน้าที่รับฝากผู้โดยสารคนอื่นๆ
ซึ่งเข้ามาใช้บริการสนามบินแห่งนี้เป็นพันคนต่อวัน

ซึ่งก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานไม่ราบรื่น
ที่ถามว่าขอแบบนี้คือขอแบบไหน
ขอฝากมั่งขออะไรประมาณนี้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมอ่านที่อาจารย์ประมาณ
เขาโพสต์ในโลกโซเชียลของอาจารย์ด้วย
บอกว่าวันนี้มาดอนเมืองจะไปเชียงราย
โหลดกระเป๋าไม่ทันเลยต้องเอากระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่อง
ปรากฏว่าของเหลวในกระเป๋ามี๑๒๐กรัมกับ๑๕๐กรัม
ห้ามขึ้นเครื่องผมขอฝากไว้บอกเดี๋ยวให้คนมาเอา
เขาบอกไม่รับฝากนะครับ

นี่ขนาดเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยกันคนไทยด้วยกัน
น้ำใจหาไม่ได้เลยคืออาจารย์เขาโพสต์ไว้แบบนี้

ผมบอกงั้นเดี๋ยวผมเอาไปฝากไว้ที่ร้านค้าเอง

เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ต้องอยู่ในเขตตรวจสัมภาระ
อาจารย์บอกอาจารย์ก็รีบจะขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องไม่ทันอยู่แล้วเลยต้องหยุดสนทนา
ผมเลยเอาครีมล้างหน้ากับน้ำมันรกแกะ
วางไว้ที่โต๊ะใกล้ที่ตรวจสัมภาระนั่นแหละ
และประกาศว่าผมยังห่วงแหนและไม่ได้แล้ว

อาจารย์ก็โพสต์ตอนท้ายสุดว่าใครผ่านไป
ช่วยดูหน่อยนะครับว่าของยังอยู่หรือเปล่า

ทำให้การแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเนี่ย
มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะเลยนะครับ
ฝากฝั่งแรกก็คือไม่เห็นด้วยนี่แหละนะคะ

เจ้าหน้าที่ของไทยก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ
ขณะที่อีกหนึ่งส่วนมองว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะมีน้ำใจรับฝากบ้าง
แล้วก็แนะนำให้ไปรับฝากด้านนอก
ว่าแนะนำการแก้ปัญหาวิธีอื่นให้กับทนายประมาณ
หรือไปฝากกลับที่จุดบริการปรายศนีย์ภายในสนามบิน

อันนี้สำคัญนะฮะทางปรายศนีย์เขาพยายามที่จะ ตั้งตู้
เป็นตู้อัตโนมัติตู้หนึ่งนะคุณนะ
ก็จะไปมันเป็นตู้คอมพิวเตอร์
แล้วเราก็ไปกดว่าของที่เราลืมไว้เสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนัก
แล้วเขาก็จะคิดปริมาณเงินที่เราจะส่งกลับบ้านของเรา
ก็จะมีซองบรรจุให้ออกมาจากตู้อัตโนมัติเลย
ซองปิดผนึกป้องกันการกระแทกเราใส่ตู้กลับไป
ของโลนั้นอยู่ในตู้เดี๋ยวปรายศนีย์เอาไปส่งให้ถึงบ้านเรา
คือเราหยอดเข้าไป ประเมินทั้งหมด
ซองออกมาเราเขียนชื่อตัวเองเขียนที่อยู่ตัวเอง
ส่งของนั้นกลับไปหาตัวเอง

สมมุติ ห้าสิบ บาทร้อยหนึ่งเขาก็จะคิดในตู้เลย
ก็ใส่เงินเข้าไปหลังจากนั้นไม่ต้องห่วงของเรากลับไปที่บ้าน
แต่แต่ต้องยังไม่ไปถึงจุดตรวจ
ต้องอยู่ด้านนอกยังไม่เข้าไปด้านใน

ใช่ถ้าเข้าไปพื้นที่ตรวจสัมภาระเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละฮะ
เจ้าหน้าที่ตรวจพบก็จะบอกว่าห้ามนำออกจากจุดตรวจสัมภาระ
แสดงว่าเราต้องรู้ตัวว่าอ๋อข้างในกระเป๋าเรามี

ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของการตรวจสอบสัมภาระ

หลายคนก็นำเรื่องราวข้อกฎหมายนำเรื่องราวข้อห้ามกฎระเบียบต่าง
โพสต์ไว้แปะไว้อีกเยอะเลยนะฮะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ